รุ่นลูกมีเรื่องกันแต่คราวนี้ เรื่องถึงรุ่นพ่อครับ
รุ่นพ่อเนี่ยนะฮะ ไปกระทืบคู่อริของลูกครับ
นี่พ่อใครอ้าวพ่อใครอะนะครับเหตุเกิดช่วงสามทุ่มครึ่ง
เมื่อวานครับกลุ่มชายชะกันสี่คนยกพวกรุมทำร้ายนะครับ
หัวนาหมู่สี่ตะบนคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
มีเด็กหญิงเป็นนักเรียนชั้นมัธยมนะยกมือไหว้ขอร้องปล่อยแฟนหนูปล่อยแฟนหนู
แต่กลุ่มชายชะกันไม่ยั้งมือเลยเคราะห์ดีครับผู้ชายที่ถูกทำร้าย
พยายามหนีแล้วก็วิ่งหนีหลุดออกมาได้ในที่สุด
นางสาวบีเป็นนามสมมุตินะครับคุณผู้ชมครับญาติของผู้ชายที่ถูกทำร้ายเล่า
บอกว่าหลานชายเนี่ยเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพนมสารคาม
มีเรื่องกับเพื่อนที่โรงเรียนก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหม
เด็กผู้ชายมีเรื่องกันก็อะวัยรุ่นนะ
แต่ระหว่างที่ นะฮะเธอกับหลานชายเนี่ยเดินออกมาปากซอย
ปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันลงจากรถยนต์แล้วก็รถกระบะ
เข้ามารุมทำร้ายครับจนต้องร้องขอบอกว่าเลิกเถอะหยุดเถอะ
หยุดทำร้ายหลานฉันเถอะเพราะไม่อยากให้หลานเนี่ยเจ็บตัว
แล้วไม่อยากให้เรื่องนะครับมันบานปลายใหญ่โต
แต่ชายชะกันเนี่ยนะครับบอกกราบเท้าสิ
กราบเท้าแล้วเดี๋ยวจะให้อภัยเอาจนมารู้ภายหลังว่าหลานชายเนี่ยนะครับนะฮะ
หนึ่งในกลุ่มชายชะกันที่ที่มารุมทำร้ายเนี่ยเป็นพ่อของเพื่อนครับ
เป็นพ่อของเพื่อนซึ่งมีเรื่องที่โรงเรียนนั่นแหละ
คาดว่า มาทำร้ายหลานชายเนี่ยเพราะคิดว่านะครับ
เป็นคู่อลิของลูกชายของตัวเองล่าสุดนะครับ
ผู้ชายที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความแล้วที่สพสนามชายเขต
วิงวอนให้ตำรวจเร่งติดตามตัวกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้ครับ